จากข่าวสารเข้มข้นที่ไทยรัฐทีวีเรานำเสนอให้คุณผู้ชมตลอด
ระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะเราเตรียมที่จะส่งละครน้ำดีลงจอค่ะ
ประเดิมตอนแรกวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ
สี่มีนาคมหลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
ซึ่งสร้างจากบทประพันธ์ชิ้นเอกของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทนะคะ
ก็คือเรื่องไผ่แดงนั่นเองค่ะ ครับ
จะลงจอทางไทยรัฐทีวีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกคืนวันจันทร์ถึงอังคาร
หลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ย
บริษัททวินเฟรมจำกัดผู้สร้างละครเรื่องนี้เนี่ยเขาได้มีการไปเปิดตัวนะ
ท่ามกลาง บรรยากาศที่ อบอุ่นค่ะเราจะยอมไม่ได้
โดยมีผู้กำกับ คุณรงสิริสารสุนทรนะคะ
แล้วก็ทีมนักแสดงคุณภาพต่างก็มั่นใจนะคะ
ว่าละครเรื่องนี้เนี่ย นอกจากจะมีภาพโปรดักชั่นที่สวยงาม
ระดับแถวหน้าของเมืองไทยแล้วยังมีเนื้อหาที่เข้มข้น
สะท้อนปัญหาความขัดแย้งของสังคมยุคพศ
ซึ่งถ้าเกิดว่าว่าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากยุคนี้นะคะ
คุณผู้ชมพูดไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพเพราะฉะนั้นคืนนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์
เรามีตัวอย่างหนังมาเรียกน้ำย่อยกันให้ ดูค่ะ เราจะยอม ไม่ได้
พวกหมารับใช้ ไอ้ทาสไหนเงิน

หรือที่กูพูดไปอะมันไม่จริงวะ วันเนี้ยกูมาดี แต่มึงมันจะไปรู้อะไร เที่ยวคอยขัดคอยขวาง
จะพาพวกบ้านเดือดร้อนเดี๋ยวเปล่า จะเอาเลขอะไรละงวดนี้

สมัยที่มีการพูดถึงกับยุคปัจจุบัน
ก็อาจจะเปรียบเทียบกันได้อยู่นะครับ
ละครเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นละครที่ดีมาก

แล้วก็ไทยรัฐทีวีก็นำกลับมาทำอีกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มวันจันนี้ตอนแรกนะหลังไทยรัฐนิวโชว์ภัยแดง

ก็เปิดไทยรัฐทีวีไว้ตลอดเลย

สมาร์ทโฟนก็เปิดไว้อยู่บ้านก็เปิดทีวี
ก็ดูกันตลอดทั้งข่าวทั้งละครนะฮะ